ใช้คนใช้งานไม่ได้ ปังปังนะคะแม่ จ้า จ้า ได้เลยแต่ว่า เฮ้ยเมียคุณนายผู้ใหญ่เลขา

ไปใกล้ๆหน่อยดูใกล้ๆหน่อย แม่บ้านผู้ใหญ่มองกล้องหน่อยค่ะ เลขอะไรครับ
พี่ ได้แข็งเป๊กเลย ต้นตะเคียน
แท้ต้นตะเคียนยังที่จริงแล้วเขาจะตีไม้อ้า

พี่เห็นเลขอะไร สองห้าสาม สอง สองห้าสาม

เจ็ดหกเนี่ย เจ็ดหกเลยนะ
ครับ ข้างหน้านี่จะใช่หนึ่งหรือเปล่าไม่รู้เอา